และคุณทศพรโสพลเสถียรสุขครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพติดตามพร้อมกับทั้งสองท่านเลยครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่ทศ

สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับปี สองพันสิบแปด แล้วนะพี่ทศ

เผลอแป๊บเดียวนี่ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ ใช่

ก็ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ สภาวะการลงทุนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ทศ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อยุทธเราหยุดกันไปนะครับ
ต้องสรุปสรุปก่อนแล้วกันว่าในปีที่แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ย
ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่ามานะครับ
เมื่อเทียบกับหลายๆสกุลทั่วโลกนะครับ
เปิดมาต้นปีเนี่ยดอลลาร์ก็ยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ
เอาง่ายล่าสุดค่าเงินบาทเรานะครับ

ลงมาต่ำกว่า สามสิบสองจุดห้าศูนย์ แล้ว นะครับครับผม
อยู่ประมาณ สามสิบสองจุดสี่ นะครับที่ผมเช็คเมื่อเช้า

ใช่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์

อันที่หนึ่งก็น่าจะมาจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจต่างๆของยุโรปเองนะครับ

แล้วก็คาดการณ์ว่ากันยายนในปีนี้
ส่วนญี่ปุ่นเองเศรษฐกิจก็ดีวันดีคืนนะครับ
ก็มีส่วนทำให้งบประมาณน่าจะขาดดุลมากขึ้น
อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าได้เช่นเดียวกัน
แม้ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางของสหรัฐมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
คนที่ซื้อทองไว้ปีนี้ก็ ลุ้นหน่อย ว่าว่าจะว่าจะหลุดไหมที่ซื้อไว้นะครับ ยิ้มหน่อยนะ

ก็คือทางดาวโจนส์นะครับเมื่อวานนี้นะนะครับ
บวกไปร้อยกว่าจุดนะครับ
ก็มีของฝั่งอังกฤษใช่ไหมพี่ทศ

ลดนิดหน่อยนะครับเยอรมันก็ลดนิดหน่อย
ไม่เยอะมากนักนะครับแต่ที่น่าจับตา

เปิดมาวันแรกเนี่ย ยิ่งทำ new high เข้าไปอีก

แสดงว่าดูแลตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ

จริงแล้วปีนี้เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่า

นะ นะครับเพราะฉะนั้นก็จริงเนี่ย
เงินจากจากที่การดอลลาร์เนี่ย ใช่

พวกเราคุ้นเคยกันดีว่าต้องมีดอลลาร์ในการ reserve
เขาบอกว่า สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย

ในแต่ละประเทศก็จะมีการเก็บเงินดอลลาร์ไว้

เนี่ยเป็นเงินค่อนข้างเป็นสกุลหลักในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ถูกต้องครับ
ตอนนี้เนี่ยคนเริ่มหันมาเก็บดอลลาร์น้อยลง

จริงต้นปีแบบนี้เนี่ยลองมาสรุปของปีที่แล้วกันดู
ว่าผลตอบแทนทั่วโลกเป็นยังไงกันบ้าง
ก็นี่เอาสไลด์แรกมาให้ฝากท่านผู้ชมเลยนะครับ จะเห็นว่า
ทั่วโลกนี่นำมาโดยดาวโจรบวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ทศ
ในฝั่งของอังกฤษนะครับก็บวกไป เจ็ด

ก็ที่น่าจะเป็นไฮไลท์คือทางห่างเสงนิด

แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ในโซนเพื่อนบ้านเรา

หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ
หลายคนอยากไปลงทุนในเวียดนามนะแต่ว่าค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
เพราะว่าเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเข้าแล้วเนี่ยอาจจะออกลำบากหน่อย
ดังนั้นการลงทุนในเวียดนามต้องลงยาวๆ
ก็คือต้องลงทุนระยะยาวไปหน่อยนะครับแต่จะเห็นว่าบรรยากาศการลงทั่วโลกปีที่แล้วนี่ถือว่าดี
ใช่ ปีนี้นี่น่าติดตามกันนะ ปีนี้ใช่ ปีนี้น่าติดตามมาก
เพราะว่าต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีของหลาย ๆ อย่างนะครับ
ผมมองว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ยังดูสดใสอยู่
ปีนี้ที่น่าสนใจก็คือเรื่องตลาด commodity
ซึ่งพวกเราก็คงพูดถ้าคำว่า commodity ทองคำน้ำมัน
ใช่หรือแม้กระทั่งเราหวัง สินค้าเกษตรด้วยนะครับ สินค้าเกษตร
เพราะว่าถ้าจีนเนี่ยเติบโตขึ้นเนี่ยเราก็หวังว่าสินค้าเกษตรเนี่ยน่าจะดีขึ้นด้วย
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ทางบจบัวหลวงเองอะเติมหน่อยแล้ว
มีอะไรบ้างพี่ หลวงปีนี้เนี่ยออกธีมมาแล้วนะครับธีมการลงทุนปีนี้
เหมือนกับที่คุณเนทเตรียมไว้เปล่า วันนี้หุ้นเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปตามเทรนด์จริงๆ คล้ายๆ เลย
เครื่องใช้ไฟฟ้า เหล่านี้นะ ใช่
การขนส่งโลจิสติกนะแล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้า
นี่เราคงไม่ต้องพูดถึงนะ ตอนนี้ทุกคนก็พูดถึงรถไฟฟ้ากันเยอะ
เพราะฉะนั้นคาดว่ายอดรถปีนี้ก็น่าจะเติบโตขึ้นไปอีก
ใช่เราก็หวังว่าอย่างนั้นเนาะนะครับ
ครับผม อะนะครับในสไลด์ถัดไปนี่ก็คือในแต่ละปีเนี่ย
จริงมันก็จะมีเหตุการณ์ที่มากระทบในตลาดหุ้น

อยากให้ทุกท่านลองไปศึกษาของปีที่แล้วดูนะ

จริงอะไรก็เหมือนจะไม่กระทบเท่าไหร่เลย
เพราะว่าเป็นปีที่หุ้นขึ้นอย่างเดียว
หรือไม่ก็นอนนิ่งแล้วก็ขึ้นอย่างเดียวนะครับ

เชิงบวกก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างที่เป็นเชิงบวก อ่าเชิงบวก

ที่ปรับตัวดีกว่าคาดนะครับ
แล้วเขาบอกว่าปีนี้ก็ยิ่งดีกว่าอีก
วันนี้เรามาด้วยรอยยิ้มจริงนะคุณเนทนะ นะครับ

และในสไลด์สุดท้ายนะครับปีที่แล้วที่สรุปนะครับ
ก็คือคนที่ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย

ซึ่งนักทุนสถาบันแสดงว่าเขามองหรือเปล่าว่าปีหน้านี้
ปีนี้แหละไม่ต้องปีหน้านะครับ

หรือว่าเพิ่มคนที่เข้ามาลงทุนในตลาดทุนให้มากขึ้น
แต่ไม่อยากแนะนำให้ขายนะ นะครับ
คนที่ซื้อเมื่อประมาณ ห้า ปีปฏิทินที่ผ่านมานะครับ
จริงๆก็ขายได้แหละแต่ว่าแนะนำนะครับ
ตลาดหุ้นดีๆอย่างนี้ก็ถือลงทุนนะครับแล้วก็หาจังหวะดีๆนะครับ นะครับ
แต่ก่อนเริ่มต้นนะเริ่มต้นปีนะครับ
เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นตลอด
เพราะว่าคุณมาซื้อปลายปีนี่ถือว่าแพงนะครับ
ปีนี้เนี่ยต้นปีผมว่าต้องเริ่มคิดใหม่แล้วพี่ทศ

ก็คือทยอยลงทุนทุกเดือนนะครับ
นะฮะง่ายที่สุดเลยสามารถสมัครได้นะครับ
ที่สาขาของธนาคารกรุงเทพ
ใช่เพราะถ้าเกิดเขามองว่าตลาดหุ้นไทยปีนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อกระจุกซื้อปลายปี

อยากให้ท่านมาลองปรับกลยุทธ์นะปีที่แล้วไม่ทัน